มาดูเหตุรถไฟไหม้กันบ้างดีกว่า
ช่วงนี้ก็รายงานเรื่องของรถไฟไหม้กันบ่อยครั้ง

นี่ฮะสาวขับรถเก๋งมากับคนในครอบครัว
ได้กลิ่นเหม็นไหม้นะฮะทิ้งรถทันที
เอาคนในครอบครัวห้าชีวิตออกจากรถก่อน
หลังจากนั้นคุณผู้ชมมันลุกพลึบเลยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสภาพรถสิฮะ
ถ้าคนหนีออกมาไม่ทันเสียชีวิตทั้งคันนะครับ
นี่ฮะเหตุรถเก๋งไฟไหม้นะฮะที่ถนนปัธมานนท์
ขาออกจากอำเภอจอมพระมุ่งหน้าไป

แล้วก็อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ

กู้ชีพกู้ภัยพร้อมรถดับเพลิง
เทศบาลตำบลจอมพระช่วยกันฉีดสารเคมีในการดับเพลิง
ใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีนะครับ

เพราะดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
ด้านของนางสาวสิริวัลบุญมาก
คนขับรถเก่งเล่าให้ฟังบอกว่าเดินทางมากับญาติพี่น้อง
รวมห้าคนนะมีลูกเด็กเล็กแดงด้วยนะฮะ
ขับรถมาจากตลาดอำเภอจอมพระ

เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้กลิ่นเหม็นไหม้ออกมาก่อนนะ
ทีนี้ก็เลยจอดรถชิดซ้ายแล้วก็ลงไปดู
ควันมันพวยพุ่งออกมาแล้ว
หลังจากนั้นต้องรีบพาคนในรถลงมาจากรถเลย
ทิ้งเลยทิ้งรถเลยนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงรถแล้ว
และหลังจากนั้นก็มีไฟลุกโหมอย่างรุนแรงนะครับ
เรื่องต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุอาจเกิดจากสภาพอากาศร้อนจัด
ซึ่งรถคันนี้อยู่ในสภาพเก่าแล้วก็ดัดแปลงมาจากรถแท็กซี่นะ
ว่ากระแสไฟจากแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องยนต์
อาจจะสปาร์คกับเครื่องเสียงที่อยู่ด้านท้ายรถ

จึงเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ

เดินทางต้องระมัดระวังตรวจสอบสภาพรถให้พร้อม
สภาพอะไรอีกฮะสภาพคนให้พร้อม
ส่วนเจ้าหน้าที่ทางการก็ตรวจสอบสภาพถนนให้พร้อมเช่นเดียวกันนะครับ